เป็นคู่รักที่หลายคนลุ้นนะคะเพราะว่าเขาหวานกันมากจริงค่ะ

ก่อนหน้านี้นะคะทางฝ่ายชายเขาให้สัมภาษณ์

ถ้าจะอยู่ก่อนแต่งนะคะหรือว่าจะท้องก่อนแต่งอะไรอย่างนี้

การแต่งงานมันอาจจะไม่ใช่ตัววัดความรักอะไร

ตัวเองก็คิดเหมือนหวานใจเหมือนพี่อ๊อฟนั่นแหละค่ะ
ยุคนี้แต่งแล้วยังเลิกกันได้เลย บางทีก็ได้ลองใช้ชีวิตคู่อยู่กันก่อนเนี่ยอาจจะทำให้มั่นใจในตัวของกันและกันมากขึ้น
แต่ถ้าถามว่าจะแต่งเลยไหมอันนี้อาจจะต้องติดเบรกไว้สักนิดนึงนะคะ